พาไปดูความแตกตื่นที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยค่ะ
ใครเห็นบางรถถ้าไม่หยุดชะลอก็หยุดชะงักค่ะมีสองอย่างค่ะ
ผู้ชายคนนึงแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยคุณผู้ชมแล้วก็เอาน้ำมันราดตัวด้วยนะ
แก้ผ้าแล้วเอาน้ำมันราดตัวมือข้างหนึ่งถือถังดับเพลิง

มืออีกข้างถือท่อนไม้เดินตุปัดตุเปแล้วก็กวัดแกว่งท่อนไม้เนี่ย
รถคันไหนหยุดดูเขาเขาก็ปรีเข้าไปจะไปฟาด
รถคันไหนชะลอเขาก็ดูทำท่าไม่พอใจ
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจให้มารวบตัวคุณผู้ชมไปดูยุทธวิธีการปราบคนคลั่งยากันหน่อย

ต้องเป็นตำรวจกับไม้งามเท่านั้นถึงจะเอาคนเมายาอยู่นะคะ
อย่างที่เห็นรถเนี่ยทั้งชะลอทั้งหยุดทั้งหลบ
กลัวจะชนกลัวจะถูกทำร้ายไม่กล้าขับผ่าน

คือคันที่จอดดูเนี่ยเขาไม่พอใจด้วยนะ
เขาเดินปรีมาจะใช้ไม้ทุบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองราชบุรีก็เลยต้องควบคุมตัวเอาไว้แบบนี้
ผู้ชายคนนี้ลักษณะคือตาขวางปากมีสีคล้ำพูดจาวกไปวนมา
ไม่ต้องเดานานค่ะตรวจสอบตรวจสอบเจอที่มือขวา
มียาบ้าอยู่ห้าเม็ดก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายจุธาวัฒน์กล่อมจิตอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวราชบุรีนี่แหละ
ก็ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาสามเม็ดคลุ้มคลั่ง
ตำรวจถามว่าแล้วทำแบบนี้ทำไม
คุณผู้ชมฟังเขาตอบหน่อยสิว่าเขาทำแบบนี้ทำไม

หัวเขาว่ะ
ถึงทำแบบนี้อะ อยู่โค้ยจากแหง

ตะแคงตรงไหน ของงูครับ ของงู
นี้อะ เขาให้ผมคุยโทรศัพท์

จะยิง นะ ผัวเขาอะ ผัวเขาคือใคร โรด เออ คือโรด
ให้ม้าเราหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เขาให้อะไรล่ะ เขาให้ลูกปืนครับ ให้
มันต้องมีเรื่องกันสิถึงจะมายิงเราอะ
หลอนยาจนเพี้ยนคิดว่าจะมีคนมายิงค่ะ

ปรากฏว่านายจุธาวัฒน์คนนี้มีประวัติติดคุกมาสองครั้งแล้ว
คดีเดิมคือเสพยาเสพติดนะคะ
คิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วล่ะ อ้าว